จำได้ไหมคะที่เราเล่าไปค่ะว่าอยู่ดีๆมีสุนัขไปติดอยู่บนต่อหม้อบนทางด่วน

เจ้าหน้าที่ต้องใช้แบบโอ้โหรถกระเช้าขึ้นไปเพื่อช่วยอะค่ะ
คนก็สงสัยว่าเอ๊ะขึ้นไปอยู่ได้ยังไง
นั่นน่ะสิ คนนั้นน่ะแปลกใจมาก
สุดท้ายนะคะเจ้าหน้าที่ช่วยได้ก็นำไปดูแลอาบน้องอาบน้ำอย่างดีเลย
แล้วปรากฏว่าเจ้าของสุนัขเขาดูข่าว
แล้วเขาก็เอ๊ะมันคุ้นมันสุนัขเรานี่มันเจ้าลีโอนี่
ก็เลยติดต่อไปนี่แล้วก็ได้เจอเจ้าของแล้วค่ะ
เป็นวินาทีที่เจ้าลีโอได้เจอเจ้าของนะคะ
ตอนแรกเนี่ยติดอยู่บนตอม่อทางด่วนบุรพาวิถีช่วงแยกบางนาจังหวัดสมุทรปราการ
อิดโรยเลยเพราะติดอยู่สองวัน แล้วก็ช่วยมาได้
วินาทีแรกที่เจ้าลีโอเจอเจ้าของเนี่ยนะเนี่ยกระโดดเบอร์นั้นเลยอะ
อย่างนี้เจ้าของกันแน่ โอ้โหพุ่งใส่อย่างนี้
เจ้าหน้าที่นี่ยิ้มกันใหญ่เลยนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยป่อเต็กตึงดูแลมันมาไงคะ
พอช่วยมาได้ก็อาบน้องอาบน้ำอย่างดีเลยดูแลมันมาตลอดนะคะ
เจ้าของบอกว่าเห็นข่าวเห็นข่าวทางทีวี
แล้วก็เลยประสานมาว่าเดี๋ยวจะรับกลับไปเลี้ยงดูนะคะ
แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยที่ช่วยเหลือเจ้าลีโอ
เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปที่บ้านในโครงการบ้านเอื้ออาทรพร้อมมิตรหนึ่ง
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนายถวิลนันทสิงห์และนางระเบียบแก้วแสนเมือง
เป็นเจ้าของเจ้าลีโอค่ะก็นั่งเล่นอยู่กับเจ้าลีโอเลย เจ้าลีโอถูกล่ามไว้ไม่ให้วิ่งหนีไปไหนอีกแล้วค่ะ ต้องต้องล่ามไว้อย่างดีเดี๋ยวจะหนีไป อีก ทีนี้เจ้าของบอกว่าวินาทีแรกที่เจอเนี่ยดีใจมากนะคะ หอมเชียวตัว หอมเลยเจ้าหน้าที่น่ารักมากอาบน้ำดูแลเป็นอย่างดีค่ะสครับ เออครับอืมาเหตุที่มันหายไป ไปอยู่บนตอม่อทางด่วนเนี่ยนะเออ

สาวก็เลยเวลาเลิกจากขายของเสร็จก็ไปนอนห้องไปนอนห้องปล่อยมันเฝ้าร้าน พอมันเฝ้าร้านดึกมามันน้อยใจมันไม่เห็นเจ้าของมันก็เลยเตลิดเปิดเปิงขึ้นทางด่วนค่ะ ขึ้นทางด่วนที่นี่ได้สองวัน
ยังบอกว่าถ้าลุงเลี้ยงไม่ไหวก็โทรมาบอกมูลนิธินะ
อ่าก็อาจจะคิดว่าเจ้าของทิ้งแล้วมั้งใช่ไหม
ก็เลยเดินวิ่งตามหาไปเรื่อยจนนู่นขึ้นทางด่วนค่ะ

ทางเจ้าของเขาก็ฝากขอบคุณทุกคนนะครับที่
ช่วยเหลือแล้วก็ดูข่าวด้วยแล้วก็ให้กำลังใจกันก็
เขาก็สัญญาว่าจากนี้ไปก็จะดูแลมันให้ดีที่สุด